เริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุเหมือนกับที่เคยมีข่าวมา แต่ว่าครั้งนี้มีคนไทยเสียชีวิตด้วย
เนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในไทย ในตลาดที่เมืองสตราส บูร์กนะ ฮะ อืม Non, maman.
เขามีตลาดคริสต์มัส ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เมืองนี้เนี่ยอยู่ทางใกล้ๆกับพรมแดนของประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ
เขามีสนามบินที่ใช้ด้วยกันเลยฝรั่งเศสกับเยอรมนีเนี่ยที่เมืองสตราสบูร์กเนี่ยใช่ค่ะ
ลงเครื่องตรงนี้ใครจะไปประ เทศไหนก็แยกไปเลยซ้ายขวา So อืมคือตอนนี้ฝรั่งเศสมีเรื่องวุ่นๆเยอะ
แล้วคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ยตอนแรกเขาจะไปเที่ยวที่ปารีส
แต่เห็นปารีสมีประท้วงกันเขาก็เลยย้ายไปเที่ยวเมืองนี้แต่สุดท้ายมันมีเหตุกราดยิงที่นี่
เมื่อคืนนี้ตามเวลาในไทยอยู่ดีมีคนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะ ไปกราดยิงเนี่ยนะ ค่ะ
ท่านลองฟังเสียงดูบรรยากาศเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บอีกสิบสองนะแต่ดูภาพที่เขาบันทึกกันไว้ได้
ท่านลองฟังเสียชุด๓ศพบาดเจ็บอีก๑๒นะแต่ดูภาพที่เขาบรรยาการณ์กันไว้ได้
ท่านลองฟังเสียชุด๓ศพบาดเจ็บอีก๑๒นะแต่ดูภาพที่เขาบรรยาการณ์กันไว้ได้

มีทั้งเสียงคนกรีด
ร้องนะบางช่วงก็มีเสียงเหมือนปั้งไม่รู้
เสียงปืนหรือเปล่านะ มีคนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นบอก
ว่าได้ยินเสียงปืนอย่างน้อยๆเป็น สิบนัด เลยนะคะ จ้ะรอมา เพราะว่า
มีตำรวจกับทหารที่เข้ามาระงับเหตุด้วยไงแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ มีคนนอนอยู่ไม่แน่ใจว่า จะถูกยิงด้วยหรือเปล่า นะ อืม
เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสิบสองคนณขณะนี้นะครับ
จำนวนนี้สาหัสหกคนและมีผู้เสียชีวิตจากการถูกยิ ง Castbox.
ในช่วงเกิดเหตุเลยสามคนด้วยกัน ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
อย่างบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนเห็นคนถูกยิงนอนอยู่บนสะพาน
เขาก็พยายามจะไปช่วยเหลือแล้วล่ะแต่ก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียงปืนดังขึ้นเป็นสิบนัด อ่าบางคนก็บอกว่าความแตกตื่นเนี่ย
มันเกิดขึ้นกลหนไปหมดนะครับ อ่าขณะที่บางคนก็อยู่ตามอาคาร
บางคนก็เดินอยู่ที่ตลาดบางคนก็อยู่ในร้านอาหารก็มี
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุนะครับชื่อว่านายเชรีฟเชคัตอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นชายชาวมุสลิมหัวรุนแรงที่มีหมายจับอยู่ในบัญชีผู้ก่อการร้าย
ที่ทางการฝรั่งเศสเขาเฝ้าระวังอยู่ และความจริงแล้วเขาก็เกิดอยู่ที่เมืองนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลอาทยากรรมนะคะ
ของทางกระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสมานานมากแล้วค่ะ ครับ
แล้วก็มีประวัติด้านอาชญากรรมในประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ เนี่ยคนนี้ค่ะ อืม
เกิดและเติบโตในเมืองสตาร์ท บูกนี่แห ละ นะครับยังไม่มีกลุ่มหัวรุนแรงกลุ่มไหนออกมากล่าวอ้างความรับผิดชอบในการก่อเหตุนะครับ Ça, c'est quoi?
แต่ถ้าไปดูจากความเคลื่อนไหวของกลุ่ม ไอ เอส เนี่ยมีรายงานว่ามีลักษณะการโพสต์ผ่านเครือข่ายของเขาเหมือนกับ ฉลองอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะ
อืมซึ่งก็มีสถานีโทรทัศน์ บี เอฟ เอ็ม ที วี ครับ
รายงานว่าคนขับแท็กซี่คนหนึ่งอะค่ะเขาให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเผชิญหน้ากับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุคาดว่าเป็นนายเซคัทคนนี้
ครับ เพราะว่าแท็กซี่คันนี้ถูกจี้ ให้ขับรถพาหลบหนี อืม
คนขับรถแท็กซี่เขาบอกว่าเอาชีวิตรอดมาได้ ข้อมูลนี้ก็เลยเป็นเบาะแสสำคัญอีกเบาะแสหนึ่งนะคะ
ก็คือคนร้ายน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาซ้ายน่าจะเป็นผลมาจากการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ดังนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งของฝรั่งเศสและเยอรมนีเร่งตามตัวคนร้ายอยู่
ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไปได้ นะจี้แท็กซี่แล้วก็หนีไปนะครับ ค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปกบดานอยู่ที่ไหนเอาเป็นว่ายังจับไม่ได้นะครับ
แต่เชื่อกันว่านี่คือปฏิบัติการของกลุ่มหัวรุนแรงที่จะใช้วิธีการในสมัยนี้ยุคนี้ก็คือลักษณะของโลนวูฟ
หมาป่าตัวเดียวไม่ได้ก่อการเป็นลักษณะไปเป็นกลุ่มไปวางระเบิดไปก่อเหตุกราดยิงใหญ่ๆอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว
จะแยกย้ายแตกตัวกันก่อการนะครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตสามคนหนึ่งในนั้นเป็นคนไทยนะครับ
นี่คือข่าวที่ได้ยินแล้วก็ตกใจมาก เพราะไม่เชื่อว่าโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในยุโรปขนาดนั้นน่ะ
จะมีคนไทยเสียชีวิตด้วย นะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายอนุพงศ์สืบสมานอายุสี่สิบห้าปีท่านนี้นะครับ ค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
กระทรวงการต่างประเทศของไทย บอกว่าได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส
เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ พร้อมกับยืนยันข้อมูลว่า
นายอนุพงศ์เดินทางไปเที่ยวกับภรรยาทีแรกตั้งใจจะไปเที่ยวปารีสฝรั่งเศส
แต่เห็นว่ามีเหตุการณ์วุ่นวายประท้วงกันก็เลยย้ายมาสตราสบูร์กก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปที่ปารีสอีกทีหนึ่งแต่ปรากฏว่าไปไปวันแรกคืนแรกเลยนะ ค่ะอื
ไปที่ตลาดคริสต์มัสเนี่ยแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้
แล้วก็ถูกกระสุนเข้าพอดีเลยนะครับ โอ้โห น่าเสียใจจริงๆ
ค่ะ ซึ่งทางด้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ก็ได้มีการพยายามที่จะพูดคุยกับภรรยาของนายอนุพงศ์ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาไปเที่ยวด้วยกันกับภรรยา แต่ว่าทางภรรยาเนี่ย ครับ
ก็บอกกับสื่อที่พยายามจะสัมภาษณ์บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรเลย
ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรนะคะ
ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเรียกประชุมด่วน
ที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงปารีสก็หารือถึงสถานการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นค่ะ
การหารือกันในครั้งนี้มีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสเข้าร่วมนะคะ
ส่วนตำรวจเยอรมนีก็ได้มีการสนธิกำลังคุมเข้มบริเวณชายแดนที่ติดกับฝรั่งเศส
มีการตั้งด่านตรวจค้นรถทุกคันที่เข้าออกจากเมืองนี้ค่ะ
เพื่อเร่งค้นหาตัวคนที่ก่อเหตุ
สื่อท้องถิ่นรายงานว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะถูกยิงบาดเจ็บนะคะ
แล้วอย่างที่เล่าไปว่าขึ้นรถแท็กซี่หลบหนีไป
เพราะว่ามีคนขับรถแท็กซี่ให้ข้อมูลกับนักข่าว
ว่าเขาพยายามจะจี้รถแท็กซี่พาหนีเนี่ยนะคะ
แต่แท็กซี่เขาก็รอดชีวิตมาได้
แล้วก็พอเข้าไปตรวจค้นห้องพักปรากฏว่าไปเจอระเบิดด้วยนะคะ
มีระเบิดซุกซ่อนอยู่ในห้องพักด้วย
รัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสนายคริสตอฟ คาสตาเน่
บอกว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ก็เลยเตือนประชาชนให้อยู่แต่ในที่พักอาศัย
ตอนนี้ยังมีการปิดถนนหลายสายในเมืองสตราสบุกนะคะ
ขณะที่อาคารรัฐสภาสหภาพยุโรปที่ตั้งอยู่ในเมืองนี้
ก็มีการตรึงกำลังโดยรอบเพื่อความปลอดภัย
และมีการยกระดับเตือนภัยความมั่นคงขึ้นสู่ระดับฉุกเฉิน
คือรัฐบาลฝรั่งเศสประกาศยกระดับเตือนภัยก่อการร้าย
จะมีการเพิ่มมาตรการป้องกันชายแดน
รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตามตลาดคริสต์มาสทั่วประเทศเลยนะคะ
ทั่วฝรั่งเศสเลยป้องกันไม่ให้มีการเกิดเหตุการณ์โจมตีลอกเลียนแบบด้วย
ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยก็เตือนเหมือนกันค่ะ
คนไทยในฝรั่งเศสเตือนนักท่องเที่ยวชาวไทย
ต้องระมัดระวังในการเดินทางและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือขณะนี้ยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้ ค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีสตราสบูร์ก ได้เปิดเผยล่าสุด
บอกว่าตลาดคริสต์มัสตอนนี้ก็ปิดไปเลย

ส่วนเรื่องการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตนั้น
ก็จะลดทงลงครึ่งเสาเพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตนะฮะ

ใช่ค่ะ ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ดอนปรมัติวินัยก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นทีมข่าวติดตามไปว่าเขาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้มีการไปคุยกับญาติของคนไทยที่เสียชีวิตที่นั่นนะคะ
อยู่ท้ายซอยเจ้าแม่กวนอิมหมู่สามตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่ค่ะ ครับ
เป็นธุรกิจที่นายอนุพงศ์สืบสมานอายุ สี่สิบห้า ปีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงที่ฝรั่งเศส
เปิดทำเป็นธุรกิจของครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะ
ธุรกิจนี้นายอนุพงศ์และภรรยาเขาร่วมกันทำ
ร่วมกับญาติพี่น้องทำกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับญาติของนายอนุพงศ์นะคะ
ที่เขาคอยดูแลโรงงานให้อยู่
ชื่อว่าเฮียแหลมนายฉัตรธีรพลฉัตรชยาวราฉัตรอายุห้าสิบแปดปี
เฮียแหลมบอกว่านายอนุพงศ์เป็นชาวอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

ภรรยาเปิดกิจการร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนที่โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวและขนมจีน

นายอนุพงศ์กับภรรยาก็มีหน้าที่เก็บเงิน
จากการขายเส้นก๋วยเตี๋ยวและขนมจีน

ก็ไปดูกิจการที่โรงงานบ่อยอยู่นะคะก็ไปไปมา

ทั้งสองคนทั้งนายอนุพงศ์และภรรยายังพาครอบครัวไปงานเลี้ยงกันอยู่
แล้วก็พอมารู้ว่านายอนุพงศ์เสียชีวิตในเมื่อช่วงเช้า
จากสื่อมีเพื่อนมีแบบคนใกล้ชิดเนี่ยแจ้งมาทางไลน์
ทีนี้ทางญาติก็เลยบอกว่าตอนนี้เรื่องของการดำเนินการ
เรื่องของศพเนี่ยนะคะ ได้มีการติดต่อกับสถานทูตประเทศไทยกับสถานทูตฝรั่งเศส ครับ
เบื้องต้นญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพนิมิตรตลาดบ้านใหม่

แต่ยังไม่ชัดเจนว่าศพจะถูกส่งกลับมาวันไหน
ซึ่งก่อนหน้าที่นายอนุพงศ์กับภรรยาตั้งใจจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกจะไปปารีส
แต่ว่าเห็นมีเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงผู้นำฝรั่งเศสอยู่

แต่สุดท้ายพอเปลี่ยนเมืองก็ไปเจอกับเหตุการณ์กราดยิงแล้วก็ถูกลุกหลงจนมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ตัวคนตายเนี่ยคุณอนุพงศ์เนี่ยเขาก็เป็นคนคอยเก็บเงิน

ครับ แล้วก็มาวิ่งไปกับไปมาเนี่ยไปที่กรุงเทพบ่อย

เขาช่วยกันดูแลไงเป็นคนเก็บเงินเก็บเงิน

ใช่เขาช่วยเขาเก็บหน้าที่เก็บเงิน
แต่มีพ่อแจ้งมาทางพี่ชายเขา

แล้วทางกงศูนย์เขาติดต่อเรื่องศพเรื่องอะไรมายังครับ

เขาบอกไว้ว่าจะมามาเมื่อไหร่ครับ

กะน่าจะประมาณไม่สองสามสามวันนะมั้ง
น่าจะมีสามวันสองวันคงไม่ทัน

สองคนเดินทางไปต่างประเทศบ่อยค่ะ

แต่ทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศก็จะซื้อของ
กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสบอกว่าจะได้มีการ
ส่งเจ้าหน้าที่กงศูนย์ไปช่วยเหลือ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปแสดงความเสียใจ

นำร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาที่ประเทศไทยค่ะ ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศส